คุณผู้ชมครับอย่างที่ได้ติดตามมาอย่างต่อเนื่องนะครับ
ก็คือการก่อตัวของพายุสองลูกที่อยู่ขนาดเมืองไทยของเราครับ
ซึ่งแน่นอนส่งผลกระทบหลายพื้นที่ในเมืองไทย
ลูกที่น่าจับตาก็คือพายุที่เกาะตัวในบริเวณทะเลจีนใต้นะครับ
ลูกนี้ซึ่งคาดการณ์ว่าจะส่งผลกับเมืองในของเราในช่วงวันลอยกระทงนะครับ
แต่ว่าหนึ่งลูกลูกนี้ครับอยู่บริเวณอ่าวเบงกอ
มีทิศทางแนวโน้มเคลื่อนที่เข้าสู่บริเวณปากอ่าวนะครับ
แน่นอนเป็นพายุที่จะส่งผลกับเมืองไทยของเราก่อน
แต่ก็จะไม่หนักหน่วงเหมือนพายุที่จะเข้าในช่วงวันลอยกระทงนะครับ
พายุลูกนี้เนี่ยนะครับตอนนี้กำลังพัดเข้าสู่ศูนย์กลางอย่างต่อเนื่องนะครับ
อบความชื้นหอบไอน้ำหอบกลุ่มฝนเข้าไปสู่ศูนย์กลาง
ดังนั้นในระยะนี้จากพายุสองลูกจึงทำให้เมืองไทยของเราอากาศค่อนข้างนิ่งนะครับ
ลมค่อนข้างนิ่งอากาศในตอนเช้าจะรู้สึกเห็นหมอกปกคลุมตามยอดตึกที่สำคัญ

นี่คือผลกระทบในช่วงแรกนะครับในบริเวณพื้นที่ฝั่งอันดามัน
ก็จะทำให้คลื่นนั้นมีความแรงนะครับ
ตั้งแต่ตอนบนจนถึงตอนกลางคลื่นสูงมากกว่าสามเมตร
ใครจะออกเรือก็คงต้องระวังหน่อยนะครับ
หลังจากนั้นครับพายุก็จะไปอยู่บริเวณปากอ่าว
ซึ่งจุดที่จะได้รับผลกระทบต่อไปก็คือในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือนะครับ
คืนนี้หลายพื้นที่ในบริเวณพื้นที่ภาคเหนืออาจจะมีฝนตกลงมา
โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ติดกับพม่านะครับ

เพราะว่ารักษณะการเกิดฝนที่เกิดขึ้น
เป็นลักษณะการนำพาความชื้นจากความชื้นที่สะสมในพายุถูกดึงขึ้นไป
โดยกระแสลมที่อยู่ที่ระดับห้ากิโลเมตรนะครับ
กระแสลมนี้เองเนี่ยนะครับเวลาพัดผ่านในบริเวณใดก็ตาม
ก็จะทำให้เกิดความแปรปวนสภาพอากาศเกิดขึ้น
ช่วงแรกจะมีความรู้สึกร้อนอบอ้าวมากนะครับ
หลังจากนั้นนะครับก็จะมีฝนฟ้าขนองตามมาด้วย
กระแสลมที่นำความเย็นมาสู่บริเวณดังกล่าว
ซึ่งตอนนี้ภาคเหนือเป็นพื้นที่ที่ต้องเตรียมรับมือเป็นพิเศษนะครับ
หลังจากพายุลูกนี้อ่อนกำลังลง

แล้วก็จะค่อยเคลื่อนเข้าสู่เมืองไทยของเราในช่วงวันลอยกระทงนั่นเอง

บริเวณตอนบน จะสังเกตว่าพื้นที่ภาคเหนือนะครับสีจะอ่อนกว่าพื้นที่อื่นๆ
เพราะว่ามีลักษณะของเมฆเข้ามาปกคลุม

ตอนกลางเนี่ยนะครับลักษณะตอนนี้อากาศค่อนข้างนิ่งนะครับ
สังเกตว่าอุณหภูมิปกติแล้วจะอยู่ที่สามสิบต้นเท่านั้น

ส่วนพื้นที่อื่นก็จะเป็นปกตินะครับยี่สิบกว่า
ซึ่งแบบนี้ก็จะทำให้ลักษณะร่างกายกับลักษณะอากาศที่อยู่โดยรอบ

ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ